ของกองทัพบกตกที่จังหวัดแม่ห้องศรเมื่อช่วงสายของวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
ทางกองทัพบกได้ปูนบำเน็ตเจ็ดชั้นเลื่อนยศให้เป็นพลตรี
ให้แก่สามนายทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ขณะที่ข้าราชการและประชาชนร่วมส่งศพสามนายทหารกล้ากลับภูมิลำเนาอย่างสมเกียรตินะครับ
เมื่อวานนี้หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สิบเจ็ด ได้เคลื่อนย้ายศพสามนายทหารที่เสียชีวิต
ก็มีการเคลื่อนศพนะครับจากโรงพยาบาลศรีสังวานไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสนามบินแม่ฮ่องสอน
เพื่อทำพิธีทางศาสนาพร้อมกองทหารเกียรติยศทงชาติคลุมหีบศพครับ
โดยมีพันเอกกิติพงศ์ชื่นใจชนรองผู้บัญชาการกองกำลังนเลสวนเป็นประธานในพิธี
แล้วก็มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและร่วมส่งศพสามนายทหารอย่างสมเกียรติครับ
โดยศพของร้อยโทนรพลพุกทองนำไปยังจังหวัดลบบุรี ร้อยโทวโรธแรงกระโทกส่งไปยังจังหวัดนครราชสีมา
และศพร้อยโทเขมราชดวงแก้วส่งไปยังจังหวัดเชียงราย
สำหรับจ่าสิบเอกนัชนันเขื่อนแก้วซึ่งบาดเจ็บสาหัสนั้นถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลศรีสังวานไปยังโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ค่ะ
ขณะที่ทางด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกก็ระบุนะคะ
บอกว่าเสียใจที่กองทัพได้สูญเสียบุคลากรที่มีฝีมือไปสามนาย
แล้วก็ยืนยันว่าทางกองทัพบกจะให้การดูแลทุกด้านอย่างเต็มที่และเหมาะสมที่สุด
โดยเฉพาะการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติการดูแลด้านสิทธิ์กำลังพล
มอบเงินช่วยเหลือตามสิทธิ์ของทางราชการในเบื้องต้น
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจะได้รับเงินช่วยเหลือโดยประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท ถึงหนึ่งล้านเก้าแสนบาท ตามสิทธิ์ของแต่ละนาย
พร้อมกันนี้ค่ะทางกองทัพบกก็ได้ปูนบำเน็ตพิเศษเจ็ดชั้น
ให้กับร้อยโทวโรธแปลงกระโทกร้อยโทนรพลพุกทองตำแหน่งปกติ
นักบินกองพันบินที่ ยี่สิบเอ็ด และร้อยโทเขมราชดวงแก้ว ตำแหน่งปกติ
รองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบากองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ด

อกจากนี้ก็ยังเตรียมสอบปากคำนักบินที่รอดชีวิต

ว่าเหตุครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไร
แต่ตอนนี้ผู้ที่รอดชีวิตเองก็ยังมีอาการหนักอยู่พอสมควร
นั้นเป็นเครื่องบินที่จัดหามาตั้งแต่ปี สองพันห้า

พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบริเวณแนวตะเข็บชายแดน
ซึ่งทางศูนย์การบินฐานบกได้รายงานการปรับปรุงตามวงรอบ

พบทบบอกว่าเครื่องรุ่นนี้ใช้งานมามีจำนวน เก้า เครื่อง
ก็การใช้งานเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ซ่อมไปด้วย
ปัจจุบันสามารถใช้งานได้ สาม เครื่อง
ที่ผ่านมาเราซ่อมบำรุงเครื่องตลอด เก้า เครื่อง

ตอนนี้ผมจึงสั่งให้ศูนย์การบินฐานบก
เร่งตรวจสอบในเรื่องของสภาพเครื่องบินนะครับ